ท่านผู้ชมครับมีญาติของผู้ป่วยคนหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าต้องร้องขอความเป็นธรรมหน่อย
ฟังแล้วก็โอ้โหน่าเศร้าใจนะครับ
ผู้ป่วยคนนี้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลที่นครราชศรีมานะครับ

ตอนไปนั่งรอรอการตรวจซักประวัติคนไข้อะไรอย่างนี้อยู่ในห้องลักษณะอย่างนั้น
แต่รอนานจนสุดท้ายเขาเสียชีวิตไปเลยนะครับ
เรารู้ข่าวเราก็เลยไปสอบถามรายละเอียดข้อเท็จจริงต่างว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่วัดเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่

นายสมพงศ์สามหมออายุเพิ่งสี่สิบหกปีนะครับ
เสียชีวิตจากการไปรอเข้ารับการรักษาในห้องซักประวัติของโรงพยาบาลบัวใหญ่
ทางโรงพยาบาลนี่ฮะส่งพวงหลีดมาแสดงความอาลัยแล้วก็ออกมาชี้แจงแล้ว

ญาติได้นำศพนายสมพงศ์มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่สารวัฒน์ที่นี่นะครับ
วัดเสมาใหญ่ที่อำเภอบัวใหญ่นะครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับภรรยาของนายสมพงศ์นะฮะ
ภรรยานายสมพงศ์เล่าว่าอย่างนี้ครับ
มีนาคมที่ผ่านมาประมาณเก้าโมงเช้า
ได้พาสามีเนี่ย ไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลบัวใหญ่
นายสมพงศ์เนี่ยขาบวมเพราะถูกตะปูตำเท้าแล้วก็ถูกสังกษีบาท
มีบาดแผลนะฮะเจ็บบวมหมด
ไปถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ให้นายสมพงศ์นั่งรอคิวตรวจรักษา
อยู่บนเก้าอี้รถเข็นเนื่องจากเดินลำบากเดินไม่ได้
ตอนนั้นภรรยาบอกว่าก็แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วว่าโอ้โหสามีอาการหนักนะ
คือหนักมากอะยังไงแบบช่วยดูให้หน่อย
แต่เวลามันก็ผ่านไปนานมากนั่งรออยู่อย่างนี้ฮะผ่านไปนานมาก
แพทย์ก็ไม่เรียกตัวเข้าไปตรวจรักษาทักที
ภรรยาบอกว่าแต่ดันมีคนไข้ที่มาที่หลัง พอมาถึงปุ๊บได้เข้าไปรักษาเลย
เธอก็แบบทำไมไม่เรียกสามีเธอเข้าไปสักทีนั่งรอตั้งนานแล้ว
ถามว่านานเท่าไหร่เธอบอกรอสักสองชั่วโมง รออยู่สองชั่วโมงนะฮะ
ระหว่างที่รอเธอเห็นว่านายสมพงศ์สามีเธออยู่ดีเกิดอาการช็อก
พอช็อกแล้วเนี่ยโอ้โหเสียชีวิตไปเลยฮะ ไม่ทันได้ช่วยเลยนะฮะ โอ้โห
ไม่ได้เรียกหมอเรียกพยาบาลมาช่วยเลยช็อกแล้วแบบ ไปเลยฮะ ไปเลยอะ
ทั้งที่อยู่บนรถเข็นของโรงพยาบาลที่นั่งอยู่เนี่ย เห็นอย่างนี้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ย
พยาบาลก็รีบมาเอาตัวไปพาไปปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายช่วยไม่ทันครับ
ไม่ทันแล้วอะค่ะ นี่ฮะตะปูที่เธอบอกว่าสามีเธอไปเหยียบมาแล้วมีสังกษีบาทด้วย
เฮ็ดหยังให้เขาบีบเบิ่งซื่อๆบีบขาบวม บีบขาเบิ่งว่าบวม ก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้เลยจักอย่าง จ้ะ บ่
นั่งคอยเบิ่งหมอโดนบ่มีหมอเบิ่งเสีย เฮานั่งท่าทั้งรถน่ะประมาณตั้งตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมง สี่โมงห้าโมงพู้นแหล้ว โอ้สี่ห้าโมงเช้า หมอก็เลยฟ้าวเข็นไป ห้องฉุกเฉิน ไปปั๊มหัวใจ
ก็บ่ขึ้นหมอว่าตายนานสามชั่วโมงแล้วว่าซั่น จ้ะ โดน โอ้ติ เฮานั่งถ่าโดนอยู่บ่ บ่เฮ็ดหยังให้เลยจักอย่าง เอาแต่คนใหม่เอาแต่คนคนเขามาใหม่เขาก็ไปออกก่อนเบิด
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงกับครอบครัวมาก

นี่คุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วย
แม่บอกว่านี่ลูกชายแม่เนี่ย
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือถึงมือหมอแล้วนะ

ก็คือนั่งอยู่ในรถเห็นอยู่ในโรงพยาบาลแล้วอะ
แต่พอไปถึงเนี่ยกลับไม่มีใครสนใจไม่ยอมพาไปรักษา
แม่ของนายสมพงษ์ใช้คำว่าไม่ดูดำดูดีปล่อยให้นั่งรอตั้งนานสองชั่วโมงได้
สุดท้ายลูกเสียชีวิตบนรถเข็นของโรงพยาบาล
ทั้งทั้งที่ตัวของลูกชายไม่เคยมีโรคประจำตัวไม่เคยเจ็บป่วยเลยนะฮะ ค่ะ
แล้วไปโรงพยาบาลคืออาการอะไรก็เจ็บขาเนี่ยฮะถูกตะปูตำถูกสังกษีบาด
ภรรยาก็พาไปหาหมอแต่มันเกิดอะไรขึ้นค่ะสุดท้ายเสียชีวิต
เหตุการณ์ในครั้งนี้ครอบครัวยังไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้อง
หรือว่าหาคนรับผิดชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
จะเยียวยาชดเชยอะไรทางครอบครัวก็คงไม่มีกำลังไปเรียกร้อง
เพราะว่าฐานะก็ยากจนเงินจะทำศพยังแทบไม่มีนะครับ
แต่ก็อยากให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยช่วยมาดูแลหน่อย
หรือว่าเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไปปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานหน่อย
ใส่ใจดูแลคนเจ็บป่วยให้มากกว่านี้หน่อย
อย่าให้ใครเนี่ยต้องมารอหมอนานจนต้องตายเหมือนลูกแม่อีกเลย อืม เกินไปยังซีแล้วว่ามันเกิน
จังไดค่อยว่าบ่รักษาไปจังไดค่อยว่า ขนาดไปหาหาหมอแล้วจนได้สัมภาษณ์กันแล้วจังนั้นเขาบ่เฮ็ดให้ นางเฮ็ดอยู่แม่ก็ใจน้อยอยู่
น้อยใจอยู่ไปเห็นแบบนี้บ่รักษากัน
เชื้ออักเสบอะไรพวกนี้เนาะบัตรยกบัตรทยักษ์อะไรพวกนี้นะ

เพราะว่าบัตรทยะถ้าเกิดสมมุติว่ามันรุนแรงจริงเนี่ย
มันจะมีอาการเฉียบพลันทำให้ผู้ป่วยช็อกแล้วก็ชัก

เนี่ยญาติเขาบอกนั่งรอสองชั่วโมงไง

สมพงศ์คือเสาหลักของครอบครัวนะครับ
มีลูกชายเรียนอยู่ปห้าภรรยานี่ทำงานไม่ได้นะครับ
มีอาการป่วยทางสมองนะฮะ

สุดลันทศอะฐานะยากจนอะถามว่าบ้านอยู่ไหน
ไม่มีบ้านอยู่ฮะอาศัยบ้านญาติอยู่
ศพที่จัดขึ้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยช่วยกันบริจาคเงินมาให้นะครับ

อืม ผัวหากิน ถ้าขาดผัวแล้วก็จะหากินยังไงเนี่ย
ลูกกำลังเรียน ลูกกำลังศึกษาตัวหน่อยๆลูกปไหนปสามหรือปสี่
ก็มายกบ้านเนี่ยมาทำนี่เพราะพอได้อยู่สองพ่อเมียเลี้ยงวัว

ไปใช้งานตลอดรับจ้างใช้ตลอดมีอะไรก็เรียก
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ถามไปยังท่านผู้มนุยการโรงพยาบาลบัวใหญ่นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะนายแพทย์ชาญชัยบุญอยู่นะครับ
ท่านบอกว่าก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ป่วย
ที่สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วก็ให้คณะกรรมการโรงพยาบาลบัวใหญ่
ให้กำลังใจครอบครัวไปแสดงความอาลัยแล้ว
เบื้องต้นมอบเงินสดช่วยเหลือไปก่อน ห้าพัน บาทนะครับ

ทางโรงพยาบาลบัวใหญ่นะครับได้ช่วยเหลือค่าทำศพให้ส่วนหนึ่งด้วย
สัปดาห์หน้าจะนัดให้ญาติของผู้เสียชีวิตมาทำเรื่องขอรับการช่วยเหลือ
ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ตามสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการรับบริการทางการแพทย์
คาดว่าจะมีเงินช่วยเหลือตรงนี้ประมาณสี่แสนบาท
ส่วนลูกชายที่เรียนอยู่ชั้นปฐม
ปรึกษากับนายกอบตเสมาใหญ่ในพื้นที่แล้ว
เดี๋ยวจะหาทางช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษาให้การศึกษาระยะยาวต่อไป ค่ะ
น้องก็แบบซึมเลยอะนะคุณพ่อต้องมาเสียชีวิตอย่างนี้นะครับ
การเสียชีวิตของผู้ป่วยในครั้งนี้ทางโรงพยาบาลบอกว่า
เดี๋ยวจะไปทบทวนเรื่องการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะครับ
ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ และโรงพยาบาล
ท่านผอโรงพยาบาลบัวใหญ่ยอมรับนะครับ
แล้วก็จะไปปรับปรุงระบบไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำมาอีกฮะ ค่ะ